คุณผู้ชมมาดูภาพกองขยะค่ะแต่ว่ากองขยะกองนี้เนี่ยโอ้โหเห็นแล้วตกใจ ครับ
มันมีบัตรประชาชนมีใบขับขี่เต็มไปหมดเลยอยู่เป็นกองเลยนะคะ
คนที่เขาเห็นก็ต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเนี่ยค่ะ อืม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาตรวจสอบที่ตำบลหนองปลาไหล อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะ
ตำรวจสพบังละมุงลงพื้นที่ไปดูมีใบสั่งมีใบเสียภาษี มีป้ายวงกลมรถยนต์ อืม
เต็มเลยเนี่ยคุณผู้ชม นี่คือในซอยสิบเจ็ดทับหนึ่งหมู่แปด ตำบลหนองปลาไหลนะคะ
ที่บางละมุงชนบุรี จากการตรวจสอบนะคะเดี๋ยวมาดูค่ะว่ามีบัตรอะไรบ้าง
บัตรประชาชนจากหลายพื้นที่เลยค่ะหลายจังหวัดนะคะ บัตรเก่าก็มี บัตรใหม่ก็มี
บัตรที่หมดอายุแล้วก็มียังไม่หมดอายุก็มีบัตรประชาชนเนี่ย
คร่าวเท่าที่นับดูสามร้อยยี่สิบสองใบ สำเนาใบสั่งเก่าค่ะ ห้าร้อยใบ ครับ
ใบเสียภาษีกรมการขนส่งทางบกมีอยู่ สามสี่ ใบป้ายวงกลมรถก็มีอยู่ใบหนึ่ง
เอกสารอื่นจากหลายที่เลยนะคะ
มากองรวมกันอยู่แบบนี้คุณผู้ชมที่มันน่าตกใจก็คือนี่แหละ
มันมีบัตรประชาชนอะไรแบบนี้เต็มไปหมด
เราให้คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ซึ่งวันนี้ตำรวจสพบังละมุงก็ลง
พื้นที่ไปตรวจสอบเอกสารบัตรประชาชนอะไร
ยังหลงเหลืออยู่ข้างทางแบบนี้
ชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาไปเจอเนี่ย
เขาบอกคุณสุชาดานักข่าวของเรา
บอกว่าเจอบัตรประชาชน สองพัน ใบได้นะคะ
เขาให้ข้อมูลแต่ขอไม่เห็นหน้าไม่เห็นตา
ไม่แบบไม่ปล่อยเสียงสัมภาษณ์อะไรนะแต่บอกว่าที่ไปเจอเนี่ยมาสองพันกว่าใบ บัตรใหม่ก็เยอะเหมือนกับห่อรวมกับ
สั่งของสพบังละมุงอะค่ะก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบว่า
เอามาทิ้งตรงนี้ได้ยังไง มันไม่เหมาะสมคิดดูนะ
ใครเดินผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นว่าบัตรประชาชน ไปหยิบเอาไปใช้
ไปสวมรอยไปก่อเหตุไม่ดีเป็นมิจฉาชีพแบบนี้
เจ้าของบัตรตัวจริงจะซวยเอา
ชาวบ้านอีกคนบอกว่าตรงนี้นะคะชาวบ้านเอาขยะมาทิ้งบ่อย
แต่ก็เคยเห็นขยะที่เป็นบัตรประชาชนแบบนี้ค่ะ
แล้วมันก็มีเอกสารสำคัญหลายอย่างตกใจเหมือนกันว่าทำไมเอามาทิ้งตรงนี้
สมควรที่จะเอามาทิ้งตรงนี้ถ้าไปตกอยู่ในมือมิจฉาชีพจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีก็มีแต่ก็ทิ้งขยะธรรมดาทั่วไปของชาวบ้าน
เขามาทิ้งใบไม้เศษไม้อะไรแบบนี้
อืมแล้วมีใครเขาว่าอะไรไหมไปทิ้งแบบนั้น

เท่าที่เราเคยได้ยินตรงเนี้ยมีชาวบ้านเขามาพูดว่าเออทิ้ง
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าบางทีเขาทิ้งแล้วก็เขาก็เผา
ก็มีแต่ชาวบ้านก็มาทิ้งทั่วไปแต่ของบริษัททิ้งแต่ข้างใน
ทีนี้เราเรามองว่าแบบเอาเอกสารสำคัญหรือว่าบัตรประชาชนที่มันเป็นหน้าของประชาชน
ไปมาทิ้งอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันเหมาะสมไหม ไม่เหมาะสม

ใครจะเอาไปทำอะไรก็ได้ใช่ไหมก็น่าจะเก็บของเราให้ดีอย่างนี้

ทางตำรวจเขาออกมาชี้แจงแบบนี้ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกพัฒนาชัยพมรพิบูลผู้กำกับการสพบางละมุง
บอกว่าสำเนาใบสั่งบัตรประชาชนที่พลเมืองดีไปเจอตกหล่นอยู่ริมข้างทางทั้งหมดนั้นนะคะ
เป็นสำเนาใบสั่งเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพัน
ส่วนบัตรประชาชนที่เจอก็หมดอายุไปแล้วหลายปี
คือพอมารับตำแหน่งใหม่เนี่ยค่ะผู้กำกับบอก
ทางสพบังละมุงเขามีนโยบาย
ปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่หมดตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ อ่า
ก็เลยสั่งการให้รองผู้กำกับพันธุ์ตำรวจโทสมัยสมจิต
เป็นผู้รับผิดชอบจัดเก็บเอกสารเก่าเหล่านี้ค่ะทั้งใบสั่งเก่าบัตรประชาชนที่หมดอายุ
เอาไปเก็บรักษาแต่ทางผู้กำกับสพบางละมุงบอกว่า
จังหวะที่เอาเอกสารนี้ไปเก็บที่บ้านพักมันมีเอกสารบางอย่างบางส่วนหล่นริมถนน

ใช่บอกว่าไอ้ที่เจอหล่นระหว่างเอาไปเก็บที่บ้านพัก

หลายร้อยเลยนะแล้วเยอะมากนะ แล้วก็ชาวบ้านไปเจอ ชาวบ้านก็เลยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ ครับ
ทางผู้กำกับสพบังละมุงบอกว่าเอกสารต่างเหล่านี้ที่ต้องเก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่าเป็นเอกสารทางราชการ
มีหลักมีข้อกฎหมายอยู่ว่าคือต้องเก็บเอาไว้อย่างน้อยสิบปีถึงจะเอาไปทำลายได้
จับขอใบขับขี่ขอบัตรประชาชนอะไรแบบนี้คือคนก็ให้บัตรแต่ไม่ไปจ่ายค่าปรับ
เจอตำรวจจราจรขอตรวจบัตรให้บัตรไม่ไปจ่ายใบสั่ง
ตัวเองก็ไปทำบัตรใหม่อะไรแบบนี้ผู้กำกับเขาบอกแบบนี้
ครับ และเอกสารบางตัวเนี่ยจะเก็บเข้าไปที่ห้องพัก
แต่ห้องตอนนี้อยู่ระหว่างการทาสีอยู่
เราก็เลยไม่สามารถที่จะดันเก็บในห้องได้
ก็เลยท่านหัวหน้างานสอบสวนก็เลยรับว่าเดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ให้ก่อน
บ้านผมมีที่เก็บก็เลยเอาไปก็น่าจะตกไปบางส่วน
เพราะจริงเอาไปเยอะมากหล่นก็เลยไม่รู้นะครับ
เอกสารสิบปีแล้วครับเกือบสิบปีแล้วครับเกือบ
เกือบนะครับถ้าสิบปีเนี่ยจะต้องทำลายนะครับ
ต้องจำหน่ายไปตาม วงรอบการทำลายเอกสารนะครับ
โหแต่ไม่รู้ว่าใช้รถอะไรขนไปนะคะ
แล้วบังเอิญหล่นหลายร้อยใบคือคนที่เจอบอกว่าสองพันใบได้นะคะ
บัตรประชาชนอะแล้วก็เป็นจุดที่เป็นกองขยะที่คนเข้าไปทิ้งขยะพอดี อืม
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมบอกว่า
ตามข้อกฎหมายนะคะตำรวจที่ทำหน้าที่ขนย้ายบัตรประชาชนและเอกสารสำคัญ
ลักษณะแบบนี้อาจจะถือว่ามีความผิดทางวินัยได้นะคะ
จะต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบค่ะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าบัตรประชาชนจะหมดอายุแล้ว
แต่มิจฉาชีพก็อาจจะเอาไปก่อเหตุกระทำความผิดไปสวมรอยได้
มันก็มีหลายกรณีเมื่อวานยังเพิ่งเล่าไปเอง
ว่ามีคนเอาใบขับขี่ของน้องผู้ชายคนนึงไปแบบขึ้นลอตเตอรี่ปลอมอะไรแบบเนี้ย นั่นเขาไปทำใหม่แล้วด้วยนะ
คือหมดอายุก็จริงแต่ว่าเลขต่าง
ที่ยงที่อยู่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุล

เลขสิบสามหลักยังมีที่อยู่ยังมีค่ะ